ดูต่อที่จังหวัดชนบุรีนะคะอดีตลูกเขยค่ะ
โวยวายที่บ้านอดีตพันรยานะคะ
ตอนนั้นมีภรรยาอยู่ด้วย
มีอดีตพ่อตาอยู่ด้วยแล้วก็อดีตน้องพันรยาอยู่ด้วยนะคะ
สิ่งที่เขาทำลงไปก็คือใช้ค้อนทุบรถจักรยานยนต์ของอดีตพ่อตาได้รับความเสียหาย
แต่ว่าสุดท้ายถูกน้องเมียใช้ไม้ตีหัวแตกนั่งอยู่แบบนี้

คนที่เข้าไปก่อเหตุก็คือนายธีรพงศ์จันทองอายุยี่สิบห้าปีค่ะ

ศีรษะนี่แตกเลยนั่งอยู่บริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดชนบุรีค่ะ
ซึ่งทีมกู้ภัยจากทีมกู้ภัยธรรมรัศมีมณีรัฐ
ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งโรงพยาบาลนะคะ
นายเจริญขุมทองกระจ่างอายุสี่สิบหกปี
เจ้าของบ้านเนี่ยเล่าว่านายธีรพงศ์เป็นอดีตลูกเขยนั่นแหละ
ที่ยังตามต่อแยหึงหวงพันรยาเก่า
ภรรยาเก่านี่เป็นลูกสาวของนายเจริญเจ้าของบ้านนั่นแหละ

เจ้าของบ้านเนี่ยเล่าบอกว่าจริงก็เลิกลากันมานานนะ
แต่ว่าก็มาต่อแยอยู่แบบนั้น

ในเทียรพงศ์เมาอลวาดเข้ามาทำลายทรัพย์สินอยู่ในบ้าน
ใช้ค้อนมาทุบรถจักรยานยนต์พังเสียหายเลยแต่หลังจากนั้นนาย
เจริญก็ไม่ได้แจ้งความเอาผิดอะไรจนกระทั่งเมื่อวานตอนเย็นมาอีกค่ะนายธีรพงศ์ดื่มเหล้าเมามาเลยนะคะแวะมา
ร้องตะโกนหาเรื่องอีกแล้ว
ทำให้อดีตน้องเมียก็คือนายวงศกรขุมทองกระจ่าง

ตีศีรษะของนายธีรพงศ์จนแตกได้รับบาดเจ็บ
ฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ

เกิดความเสียหายก็ลูกชายก็เลยออกมาห้าม
พอห้ามเสร็จปุ๊บไม่เข้าใจกันก็เลยต่อยกัน

ทำให้ทรัพย์สินเสียหายแล้วพื้นเราก็
ไม่ไม่ไม่ไม่ผมก็มองว่าเขาก็เจ็บลูกผมก็เจ็บต่างคนต่างไปเพราะว่าเราอยากให้มันเลิกแล้วต่อกัน ที่เอาค้อนไปทุบทรัพย์สินของเรานี่ก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไร ไม่ไม่ครับผมมองว่าเราซ่อมได้ไงมันซ่อมได้นี่เราเราเห็นเขาเจ็บเยอะเราก็สงสาร
คนที่ให้สัมภาษณ์ก็คืออดีตพ่อตานั่นเองนะคะ
หลังจากที่ให้สัมภาษณ์ทีมข่าวเราเรียบร้อยค่ะ
แล้วก็บอกให้นำตัวนายเทียรพงศ์ไปส่งโรงพยาบาล
ส่วนทรัพย์สินที่เสียหายไปแล้วเนี่ย
ก็คือรถจักรยานยนต์มันพังเลยเนี่ย
นายเจริญยืนยันไม่ติดใจเอาความ

อย่าเข้ามาก่อเหตุวุ่นวายแบบนี้อีกนะคะ